ก็ตามความพร้อมของทีมชาติไทยกันต่อเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ
เป็นรายการใหญ่ที่สุดในเอเชียซึ่งเราผ่านเข้ารอบไปแล้วก็หวังจะผ่านรอบแรกให้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วย
เตรียมทีมค่อนข้างเข้มข้นธีรศิลป์แดงดานะครับก็ให้สัมภาษณ์ด้วย
หลังจากที่เดินทางมาฝึกซ้อมกับเพื่อร่วมทีม เพราะมีประเด็นว่าเขาจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติหลังจากที่จบเอเชียนคัพนะครับ
สำหรับการฝึกซ้อมเนี่ยผู้เล่น ยี่สิบเจ็ด คนที่ถูกเรียกมาติดทีมก็เหลือเพียงแค่กวินธรรมสัจจานันท์คนเดียวครับประตูมือหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมเมื่อวานของทุกคน ยี่สิบหก คนเนี่ยนะครับเน้นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์
ธีรศิลป์ครับพูดถึงข่าวที่เขาจะเลิกเล่นหลังจากที่จบเอเชียนคัพบอกว่ายังไม่ได้มองถึงตรงนั้นนะครับ
อยากจะโฟกัสผลงานของทีมไทยในเอเชียนคัพก่อน ส่วนการเล่นระดับเอเชียก็ยอมรับว่าทุกเกมมันยากอยู่แล้ว ซึ่งเกมแรกในการเจอกับอินเดียสำคัญมาก
เรื่องของอันดับโลกของทีมฟุตบอลโดยการประกาศของฟีฟ่า
ปรากฏว่าทีมชาติไทยนั้นก็ยังคงรั้งอันดับเท่าเดิมครับ
ของโลกหลังจากตกรอบรองของศึกอาเซียนคลับ
พลาดโอกาสในการป้องกันแชมป์สามสมัยติดต่อกัน
ส่วนมาเลเซียครับที่เอาชนะไทยได้

ส่วนเพื่อนร่วมอาเซียนนะครับอย่างเวียดนามที่คว้าแชมป์อาเซียนสมัย
เนี่ยยังรั้งอันดับสอง อันดับหนึ่งร้อยเท่าเดิมนะครับ
อยู่เบอร์หนึ่งของอาเซียนแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ
หล่นมาสองอันดับจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ มา หนึ่งร้อยสิบหก
แต่ก็ยังเป็นเบอร์สองของ อาเซียน ซึ่งก ลุ่ม ห้าสิบ อันดับแรกนะครับ Cue justified celebration.
ของโลกเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับจากเดือนพฤศจิกายนโดยเบลเยียม
ยังคงครองเบอร์หนึ่งส่งท้ายปี สองพันสิบแปด
แล้วก็บราซิลอันดับสองฝรั่งเศสแชมป์โลกเนี่ย
เป็นอันดับที่สามนะครับ โปรแกรมของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพ
ย้ำกันอีกครั้งเกมแรกเจออินเดียนะครับหกมกราคม
แล้ววันที่สิบมกราคมเจอบาเรนแล้วก็สิบสี่มกราคมเนี่ย